คุณผู้ชมครับล่าสุดสำนักงานการบิน
พลเรือนออกมายืนยันกระแสที่ว่า

แต่ย้ำนะครับว่าห้ามนำขึ้นไป

นำไปขึ้นเครื่องบินบนเครื่องบินขนส่งผู้โดยสารได้ครับ
เรื่องนี้ก็มีข้อกำหนดดังกล่าวออกมาจากองค์กรการบิน
ครอบคลุมทั้งแบตเตอรี่ริเทียมไอออน
ทั้งในเครื่องแท็บเล็ตโทรศัพท์มือถือ

เนื่องจากว่ามีข้อเรียกร้องของสมาคมสายการบินและนักบินหลายแห่ง
ที่ให้เหตุผลเรื่องของความปลอดภัย
กว่าจะสามารถกำหนดมาตรฐานใหม่ของบรรจุภัณฑ์แบตเตอรี่ลิเทียมออกมาใช้

นะครับ หลังจากก่อนหน้านี้เกิดเหตุแบตเตอรี่ลิเธียมร้อนจัด สอง ครั้ง
นักบินต้องนำเครื่องลงจอดฉุกเฉิน
จากการสอบถามไปยังสำนักงานการบินพลเรือนหรือว่ากพทระบุว่า
เป็นคำสั่งห้ามจริงแต่ว่าห้ามเฉพาะเที่ยวบินขนส่งสินค้าเท่านั้น
ไม่เกี่ยวข้องกับการขนส่งผู้โดยสารทั่วไปครับแต่
ก็ไม่ได้ห้ามทั้งหมดเพราะว่ามีการผ่อนปลนให้กับแบตที่มีพลังงานไฟฟ้า
ไม่เกินร้อยละสามสิบต่อก้อนยังสามารถนำขึ้นไปได้
ข้อกำหนดนี้จะเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นไปครับ
คำสั่งห้ามแบตเตอรี่ลิเทียมขึ้นเครื่องบินนั้นไม่ได้เป็นการบังคับ
ซึ่งตอนนี้หลายสายการบินก็ยกเลิกการขนส่งแบตเตอรี่ลิเธียมแล้วเพื่อความปลอดภัยครับ